คุณผู้ชมลองดูผู้หญิงคนนี้ค่ะขี่รถจักรยานยนต์ใส่หมวกกันน็อก
ตกลงไปในหลุมที่ลึกประมาณเมตรครึ่งและในหลุมตรงนี้มีน้ำดำเลยนะคะ
นี่ค่ะหลุมจะอยู่ด้านข้างเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
นี่ร่วงลงไปแล้วทั้งคนทั้งรถ โอ้โหการจราจรพลุกพล่านนะ
รถยนต์ก็เยอะรถจักรยานยนต์ก็แยะนะคะถนนสายสามศูนย์หนึ่งสามค่ะ
เข้าตลาดสะพานสี่ใกล้ปากซอยมาบยางพรยี่สิบสาม
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง โอ้โห คือเหมือนกับรถก็ชะลอตัวนะคะ
ก่อนที่จะร่วงตกลงไปอะค่ะเธอนี่คือเหมือนพยายามประคองนิดนึงอะเนอะพี่อุ๋ย
เหมือนมันเอียงเอียงนิดนึงแล้วร่วงตกลงไปเลยคือคงไม่รู้แหละว่าตรงนั้นเป็นหลุม
แล้วลึกเมตรกว่า เมตร ครึ่ง เนี่ยเนี่ยจมไปเลย โอ้แล้ว จมหายไปเลยนะเนี่ย
คนก็ไปช่วยนะคะ ช่วยเธอช่วยเอารถขึ้นมาเธอก็ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะ ครับ
คือกล้องวงจรปิดหน้าร้านซ่อมวิทยุสื่อสารบันทึกเอาไว้ได้
เจ้าของร้านก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก แล้วบรรยายว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณสักทุ่มยี่สิบนาทีเมื่อคืนนี้นะคะ
แล้วก็ตรงนั้นน่ะเหมือนกับเขาทำถนนขุดท่อระบายน้ำลึกเมตรกว่าได้ท่อตรงนี้ค่ะ
ก็มีน้ำท่วมขังด้วยก็ต้องระมัดระวังใครใช้เส้นทางตรงนี้
คนโพสต์เขาโพสต์ในลักษณะของการเตือนนะคะ เช้าวันนี้ทีมข่าวไปสำรวจดูค่ะ
เดี๋ยวไปดูหน่อยจุดที่เกิดเหตุตามคลิปภาพ ก็จะเป็นหลุมกว้างอยู่เหมือนกัน
ลึกเม็ดครึ่งอะค่ะ มีน้ำขังอยู่ด้วยเต็มหลุมเลยค่ะ
นายวิเชษฐากรอายุห้าสิบห้าปีคนที่ดูแลร้านค้าแถวนั้นบอกว่า
เป็นหลุมที่ผู้รับเหมาขุดเพื่อระบายน้ำเสียเนี่ยเป็นหลุมแบบนี้ค่ะ
คือน้ำเสียจะไหลมาจากบ้านเรือนร้านค้าคือถ้าไม่ขุดหลุมตรงเนี้ย
น้ำก็จะไหลไปบนพื้นถนนแล้วก็จะก่อสร้างถนนไม่ได้
เลยต้องขุดริมถนนเอาไว้แบบนี้ แต่ก็ยังทำเหมือนท่อระบายน้ำไม่ได้
เพราะมันติดท่อประปาด้วยอยู่ระหว่างการรอการประปามาย้าย
ท่อปัญหามันเลยทับซ้อนหลายอย่างลองเอาไม้ไปดูหน่อยสิแห่ดูหน่อย
มันลึกขนาดไหนนี่ค่ะก็ลึกอยู่พอสมควร
อย่างที่บอกว่าเมตรครึ่งได้ นะคะ นักข่าวก็เลยพยายามติดต่อไปที่ผู้รับเหมาลึกครับประมาณเมตรครึ่ง ประมาณเมตรครึ่ง
ได้ข้อมูลมาว่าวันนี้ก็จะมีการนำแท่งแบรีเออร์ไปกั้นเอาไว้
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำส่วนผู้หญิงที่อยู่ในคลิป
ก็ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใครเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุมีคนไปช่วยใช่ไหมคะ
แล้วเธอก็ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะเธอก็กลับบ้านไป
ไม่ได้มีการลงบันทึกประจำวันอะไรเอาไว้ด้วยเนี่ยมุมเดียวกัน
เทียบให้ดูจากคลิปภาพที่โพสต์เอาไว้แล้วก็ที่นักข่าวของเราลงพื้นที่
ตรวจสอบให้เมื่อตอนเย็นของวันนี้นะคะสี่โมงครึ่ง
ไปสำรวจดูอีกครั้งว่าป้องกันเอาไว้หรือยังป้องกันเหตุหรือยัง
เหมือนกับผู้รับเหมาสั่งคนงานเอาดินมาถมกลบหลุมไปเลย
เอาแบรีเออร์พลาสติกสีส้มเอากลวยมาวางกั้นเอาไว้ที่ปากหลุม
ทีมข่าวลองขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ใช้มือถือถ่ายไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองดูค่ะว่ามันยังเสี่ยงอยู่ไหมนะคะ
คุณผู้ชมว่ายังไงมันปลอดภัยหรือยัง
คือเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับเขากลบไปแล้วเขาเอาดินมา
มันก็จะไม่มากรบเขาให้เหตุผลว่ามันเป็นแก้มลิง
ใช่ไหม ค่ะจะได้น้ำไม่ท่วมถนนค่ะแล้วยังทำท่อระบาย
น้ำไม่ได้เพราะมีท่อประปาอยู่ตรงนั้น แต่ไอ้แก้มลิงของเขากับ
ถนนเนี่ยมันโอ้โหแทบจะกลืนเป็นผืนเดียวกันแล้วเขาผลุบลงไปเลย
แล้วตอนกลางคืนมันมองไม่เห็นไงเนอะ แต่ตอนนี้เขาบอกเขาถมแล้ว